นาทีต่อไปนี้นะฮะที่จะตัดสินโชคชะตาครอบครัวของน้องใบตองจากฉะเชิงเทรา ว่าจะสามารถพลิกวิกฤตจะสามารถคว้าทุนไปต่อลมหายใจได้หนึ่งล้านบาทหรือไม่นะครับอยู่กับเฉลยสี่ข้อในมือผมนี่ครับถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับห้า
พันบาท ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เอาละฮะถ้าอย่างนั้นคุณผู้ชมครับมาลุ้นกันเลยดีกว่า
ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกนะครับจากเรื่องการ์ตูนครับ

ก็คือการ์ตูนเรื่องทอมกับเจอรี่ไม่มีสัตว์ชนิดใดเป็นตัวละครหลัก

น้องชะบาแก้วเลือกตอบตัวเลือกที่สี่นกฮูก
ซึ่งเป็นคำตอบที่

ถูกครับ
ตูนเรื่องธอมกับเจอรี่ไม่มีนกฮูกเป็นตัวละครหลัก

ครอบครัวของน้องใบตองนะครับถูกไปหนึ่งข้อแล้วได้รับทุนไปต่อชีวิต
พันบาท
เอาละหนึ่งข้อผ่านไป

เพราะฉะนั้นผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง

ภาพใดคือรอยยิ้มของเข้มหัสวีพักกระพงภัยศาล

น้องใบตองเลือกตัวเลือกที่สี่ภาพที่สี่
ซึ่งเป็นคำตอบที่

เราได้แล้วลูก
ว่าภาพที่หนึ่งนะครับคือภาพของคุณยูโรนะครับ
ภาพที่สองคือภาพของคุณแอมพีรวัตรนะ
ภาพที่สี่นั่นแหละก็คือภาพของพี่เข้มหัสวี
เพราะฉะนั้นทำได้อีกหนึ่งข้อสองข้อผ่านไปแล้ว
ได้รับทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท

โจทย์สำหรับเรื่องนี้นะครับก็คือให้เสียบไก่ไม้ละสามชิ้น
จำนวนห้าสิบไม้ภายในเวลาสามนาที
แม่ปอและเด็กทำได้หรือไม่ได้ จำนวนห้าสิบไม้เนี่ย
ทำได้อยู่แล้วเรามาเช็คไก่กันก่อนว่าห้าสิบไม้
แต่ระยะเวลาสามนาทีที่เรากำหนดเนี่ยจะได้หรือไม่ได้
มาดูไก่ก่อนนะฮะ

ครบลูกสามชิ้นลูก แต่เสียบแล้วนี่อาจจะดูหลอกตาไปสักนิดหนึ่ง อันนี้หนู

ครอบครัวของแม่ปอนะครับแม่ปอและเด็ก
ถ้าทำได้ภายในเวลาสามนาทีที่เรากำหนดถือว่าสำเร็จ
ข้อสามทำได้หรือไม่ได้

พอไหมไก่เหลือ ได้ครับ

เพราะฉะนั้นนะฮะ
ดีใจกันให้เต็มที่ครอบครัวของ

รับทุนไปหนึ่งแสนบาท

วันนี้ถือว่าโชคดีสุด

ว่าเขาจะได้เงินล้าน

เรื่องบ้านของเราครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
นาฬิกาเรือนนี้

อยู่ที่หน้าปัดจำนวน

ตัวเลือกที่สองห้าดอก
ซึ่งเป็นคำตอบที่
หุบครับหุบครับ

มีดอกไม้อยู่ที่หน้าปัดเนี่ยจำนวนสี่ดอก
เพราะฉะนั้นครอบครัวของน้องใบตองวันนี้ทำไปไม่น้อยเลยครับ
ข้อรับเงินทุนไปต่อลมหายใจวันนี้ถึงหนึ่งแสนบาท

อย่างน้อยเนี่ยเราช่วยสุดตัวแล้วนะครับ

พี่เอชอบชอบตั้งแต่ที่พวกหนูช่วยคุณแม่แล้ว
นี่คือทำให้เราเห็นนะลูกว่าพี่น้องต้องรักกันแบบนี้
เพราะฉะนั้นทำไว้นะมันเป็นคุณงามความดีนะลูก

แม่น้องใบตองหนูจะเอาเงินตรงนี้ไปต่อชีวิตต่อลมหายใจอะไรก่อนเลยลูก
เอาไป เปิดร้านให้แม่ก่อนค่ะ
ความฝันให้แม่ก่อนแล้วการเรียนหนูจะไม่ทิ้งการเรียน
แล้วก็จะเก็บไว้ซื้อข้าวของที่ต้องเรียนต้องใช้ค่ะ
บริหารให้ดีนะลูกนะ เพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์มีค่านะลูก แม่ทำงานเหนื่อยนะ ค่ะ
แล้วกว่าที่เราจะได้เงินมาแต่ละบาทแต่ละเฟื้องมันยากมากนะลูก
กับคนที่ไม่มีหนูถือว่าหนูโชคดีในวันนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับ การให้เป็นบุญมหาศาลของผู้ให้
และให้อะไรก็ไม่ได้บุญเท่ากับการให้โอกาสคนได้ลืมตาอ้าปากได้
ทานน้ำใจของทุกท่านก็คือโอกาสทางด้านการศึกษา
คือโอกาสทางด้านความปลอดภัยของเด็กน้อยที่จะต้องอยู่กันตามลำพัง
ผมขออนุญาตนะครับเพราะว่ารายการเราก็เป็นสะพานบุญ
จะได้ช่วยกันคนละเล็กละน้อยช่วยกันคนละไม้ละมือ
ผมเชื่อครับว่าน้ำใจจากแฟนรายการเกมต่อชีวิตนั้นมากมายมหาศาลเหลือเกิน
ขอบพระคุณล่วงหน้านะครับแม่ปอและเด็กขอบคุณมากนะครับ
ขอให้โชคดีนะครับและส่งข่าวมาบ้างนะ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
เพียงส่งเรื่องราวของคุณมาที่ เฟซบุ๊คเกมต่อชีวิตพบกับผมและโจทย์สี่ข้อ
เงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาททุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
เวลาทุ่มสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองในเกมต่อชีวิต
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
จะชิมว่าไก่นี้จะอร่อยหรือไม่
รอให้สุกก่อนดีกว่านะฮะ